คุณออมไงก็โพสต์ภาพกับคุณแอมพิธานะคุณผู้ชม
ก็ครบรอบหนึ่งปีหวานซะละเกินนะคะ
แคปชั่นที่แบบว่าดูชิลมากกับเค้กช็อกโกแลตก้อนหนึ่ง
เขาบอกว่ามาทบทวนกันว่าหนึ่งปีที่ผ่านไปเป็นไงบ้าง
เมื่อวานนี้ฉันก็ไปเจอก็ถามเขาเลยว่าตกลงเป็นยังไงความรัก
แล้วได้ข่าวว่าคุณแอมนี้ดุด้วย
ริงใช่ไปฟังกันเลยค่ะ
ค่อนข้างจะแบบไม่มีความซับซ้อนแล้ว
นี้ออมก็จะพูดความรู้สึก
เขียนอะไรที่ออมรู้สึกออกไปจริง
เค้กช็อกโกแลตมันเป็นสิ่งที่ออมกับเขาชอบ

จริงแล้วเหมือนการที่เราแบบ
ทบทวนได้พูดคุยสิ่งที่ผ่านมา

ก็ถามว่าเออเนี่ยมันมี

เขาก็บอกว่าเขาขอโทษนะบางทีเขาอาจจะดุไป
ก็เป็นห่วงเนาะ ใช่ใช่

ยังจะถามอีกเหรอพี่แจ๊ค

ไม่มีใครก็ถามแล้ว
เขาทำไมพี่แจ๊คใครก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นแฟนเขาเป็นแฟน
แต่เขาไม่เคยตอบว่าเป็นแฟนฉันถามไม่ผิดใช่ไหมคะคุณผู้ชม